และเกี่ยวกับรถพ่วงที่นี่เป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อค่ะ
คือรถพ่วงเนี่ยขับอยู่เลนซ้ายสุดและมีรถเก๋งคันเล็กเล็กสีดำ
ขับอยู่เลนขวาสุดรถพ่วงเสียหลักทำให้ตัวพ่วงเนี่ยสายไปสายมา
จนไปชนกับรถเก๋งสีดำภาพน่ากลัวนะคะไปดูค่ะ

โหยเธอรถชน รถเขารถคนอื่นนะดิ
แป๊บนึงเราลงไปช่วยเธอมีเด็กด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันนี้นะคะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หน้าห้างแมคโครบางบอนถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าพระรามสอง
ให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่เป็นรถเก๋งสีดำอยู่เลนขวาสุดค่ะ

พ่วงตัวพ่วงของรถพ่วงเนี่ยนะคะสายไปสายมา
แล้วมาชนค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามราย
นางสาวปรางทิพย์คงเปี่ยมอายุสามสิบสองปีนางสาวอลิสาบุญศรีอายุยี่สิบห้าปี
และเด็กหญิงนิรดาหนูฉิมอายุสองขวบเท่านั้นเอง
ตอนนี้ทั้งสามคนค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบแปดนะคะ
ไปสอบถามนายสุภาพกิจแสวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นคนเห็นเหตุการณ์และเป็นเจ้าของกล้องหน้ารถที่คุณผู้ชมได้ชมภาพไป
เขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเห็นรถพ่วงตกร่องถนน
ซึ่งรถพ่วงอยู่ช่องซ้ายสุดก็คือเลนซ้ายสุด
และหลังจากนั้นเห็นรถพ่วงเริ่มเสียหลักค่ะ
แล้วก็เสียหลักมาที่เลนขวาสุดและช่วงนั้นเลนขวาเนี่ย
มีรถเก๋งสีดำขับอยู่พอดี ไปอัดรถเก๋งอะค่ะ
ติดกับแบรีเออร์ข้างทางอะค่ะจนมีผู้บาดเจ็บ
แล้วหลังจากนั้นคนขับรถพ่วงเนี่ยขับหลบหนีต่อไปนะคะ
ส่วนตัวเขาเองเขาบอกต้องเบรกรถแล้วค่ะไม่อยากเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมา

แล้วเหตุการณ์คือแบบสิบแปดล้อมันเสียหลักด้วยไง เสียหลักพี่ตกร่องข้างถนนพี่ ครับผม แล้วมันก็ปาดมาเลยปาดเขามาเลย ปาดฝางถนนเลย
ขวางถนน ใช่ครับพี่ ก็เลย ทำให้โดนคัน นี้ครับ ใช่พี่แต่ผมว่าเบรกอยู่ ในรถมีเด็กคนนึงพี่แล้วก็ผู้ใหญ่สองคน แต่เด็ก กับแม่เขาก็เด็นออกมาข้างนอก ปกติ ครับ ก็เลย ทำให้ โดนรถคันนี้ ครับแล้วในรถมีเด็กมีอ๋อมี เด็กแล้ว
ทีมข่าวเราได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์อีกหนึ่งคน
ชื่อว่าคุณอุไรนะคะบอกว่าอยู่ใต้ทางต่างระดับเอกชัยนั่นแหละ
ก็คือเขามีอาชีพขายของเก่าอยู่ตรงแถวนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเห็นรถคันนี้มาจอดและหลังจากจอดเสร็จก็เห็น
คือหมายถึงว่ารถพ่วงอะนะคะเห็นรถพ่วงมาจอด
แล้วเห็นคนขับรถพ่วงลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นรถแท็กซี่เลย

เห็นเห็นรถคันนี้จอดนานยังครับ นานแล้วเขาเขาพอ
เปิดประตูมาเขาก็เดินมาตรงนี้แล้วก็เรียกแท็กซี่ตรงนั้น แล้วก็ขึ้นแท็กซี่หนีไปเลย
แล้วก็สะพายกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบ ประมาณสี่สิบกว่า
กระเป๋าคล้ายๆไอ้อะไรนะแต่จะอ้วนกว่าหนูนิดนึง เหรอ
อ้วนๆท้วม ๆใส่เสื้อสีเทา อ๋อใส่ เออ ใส่เสื้อสีน้ำตาล
เสื้อสีน้ำตาลสะพายกระเป๋า เขาบีบแตรไล่เหรอหรือยังไง รถเก๋งรถเก๋งสีดำรถตู้อะเขาจอดขวางตรงนี้แล้วทีนี้เขาถามว่ามึงจะเอาอะไร พอทีนี้เขาลงจากรถได้เขาล็อกรถเขาก็ไปเลย อ่า พนักงานสอบ
จรปิดเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงคนนี้ที่ชนแล้วหนีเนี่ยนะคะมาดำ
เนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ